คุณผู้ชมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องราวที่เขาบอกว่าเกี่ยวกับความเชื่อเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับอาถรรพ์จริงหรือเปล่า
เพราะว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในตำบลสามงามอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เขาป่วยเป็นอัมพาตแทบทั้งบ้านเลย
แล้วเขาก็เชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวเขาเนี่ย
เกี่ยวกับการที่เขาไม่ได้ทำพิธีเส้นไหว้ผีโรง
ไปที่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่สี่ตำบลสามงามอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองที่นี่
บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าคนในครอบครัวเนี่ยรวมถึงตัวเขาเนี่ย
โดนอาถรรพ์ของผีโรง
คุณยายฉลวยสนทิพงศ์อายุแปดสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังว่าบ้านของเขาเนี่ยมีลูกมีหลานอาศัยอยู่ด้วยกันห้าคน
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาจู่จู่เนี่ย
คนในบ้านก็เกิดอาการล้มป่วยด้วยโรคอำมพลึกอำมภาษณ์
สมาชิกในบ้านหลังนี้มีทั้งหมดห้าคนนะคะ
และเขาบอกว่าต่างคนเนี่ยต่างป่วยด้วยโรคอำมพลึกอำมภาษณ์ไปสี่คน
น่าเห็นใจ ซึ่งอาการก็จะแตกต่างกันออกไป
เหลือเพียงแค่หนึ่งคนที่ยังปกติอยู่
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่คนในบ้านจะเริ่มมีอาการเจ็บป่วยล้มไป
มีคนเข้าทรงมาทักบอกว่าทางครอบครัวของสามีตนเนี่ยนับถือผีโรง
แล้วก็แนะนำให้ทางครอบครัวทำพิธีเส้นไหว้ในทุกเดือนสิบสองข้างขึ้น
ที่ต้องตรงกับวันพฤหัสสบดีของทุกปีเท่านั้น
หลังจากร่างทรงแนะนำมา
ทางครอบครัวก็ได้มีการทำพิธีเส้นไหว้ผีโรงมาตลอดเลย
หลังจากนั้นสามีของตนเสียชีวิตไป
พอสามีเสียชีวิตคนในบ้านก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยออดแอด

และจนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นไปฟังค่ะ ยังไง
ทีนี้มาปีนี้ฉันก็อัตภัทไม่มี
ก็บ่นกับลูกว่าไม่มีตังค์
แต่คนเจ็บก็บอกว่าไม่มีเราก็ไม่ต้องไหว้สิแม่อยู่แต่มั่ง
ก็ว่างั้น อยู่ๆมาเขาก็ล้มเจ็บ
ด้วยสถานะทางบ้านนะคะก็ช่วงหลังอัตภัทนิดหน่อย
ก็เลยไม่มีไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปทำบุญทำพิธีอะไรต่าง

ลูกสาวเลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไหว้สักปีก็ได้แม่ไม่เป็นไร
ปรากฏว่าอีกไม่กี่วันลูกสาวล้มป่วยอีกคน
ทำให้ทำงานเลี้ยงครอบครัวไม่ได้
ครอบครัวเนี่ยหลายคนคือชาวบ้านเขาก็สงสัยเหมือนกันว่า
อาจจะเกิดจากการที่ลูกสาวเนี่ยพูดลบหลู่หรือเปล่าว่า
ไม่ต้องเส้นไหว้ผีโรงก็ได้อะไรประมาณนี้
มาช่วยเข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามาสำรวจในครอบครัวเข้ามาตรวจร่างกายว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
เกิดจากอาหารการกินที่ทำให้สุขภาพย่ำแย่ลงไปหรือเปล่า
หรือเกิดจากเรื่องราวของอาถรรพ์ผีโรงจริง
ซึ่งคุณยายฉลวยเองเขาฝากให้หน่วยงานหรือคนต่างที่เกี่ยวข้องนะคะ
เข้ามาตรวจสอบหน่อยเพราะว่าจริงถ้าเกิดว่าคนในบ้านเนี่ยมีอาการป่วยติดต่อกันเนี่ยอาจจะต้องมาตรวจสอบเรื่องของสุขภาพด้วย
จริงครับก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพรวมไปถึงเรื่องของอาหารการกิน

สำคัญที่สุดคือกินอะไรยังไงเนี่ยสุขภาพเราก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละ